ลุดิถีที่สองเมษามาส ปวงข้าบาทน้อมจิตสำริดผล
อัญเชิญไทยเทวราชประสาทดล สรรพมิ่งมงคลกุศลทัน
สมเด็จพระเทพรัตนจำรัสล่า ทรงปรีดาปลื้มเปรมเกษมสันต์
พระเกียรติยศจำรูนพูนอนันต์ เป็นนิรันดร์สถิตในใจประชา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
ไทยรัฐแอปพลิเคชัน พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง โหลดแล้วเฮงฟันธง

วันนี้ทอล์กทะลุดาวของเรามาอยู่ครบนะคะ

ขอดูเรื่องริ้วรอยบนใบหน้าดีกว่า

ก็ต้องไปถลกหนังหน้าใหม่ที่หน้า
ไม่เรากำลังจะพูดถึงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย

มันก็ต้องเนียนมันก็ต้องเป๊ะมันก็ต้องผ่านมือหมอนิดนึง
แต่สำหรับหมอดูแต่สำหรับหมอดูต้องแม่นเท่านั้น
อ๋อเออ ริ้วรอยมันอยู่เยอะไง ไม่เกี่ยวหนังหน้าต้องแม่น
ช่างมันต้องแม่น ฟันธง มันจะทำให้แม่นลดลงไหม ตายแล้วอารมณ์
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยทุกวันนี้จะสามารถลดอายุตัวเองไปยี่สิบปี

ถูกแล้วค่ะผ่านการศัลยกรรมเท่านั้น
ส่วนใหญ่คนที่ใกล้จะแซยิตหรือแซยิตไปแล้วเนี่ย

โอ้โหพี่ม้านี่ไม่ต้องแซเลยทุกห้าเดือนก็ไปทุบใหม่เรื่อย

เพราะไปถามมาเนี่ยเวลาที่ถามคนว่าเวลาอายุถึงเลขหกปุ๊บ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบเป็นของขวัญให้กับตัวเองเนี่ยคืออะไร

อะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดที่พูดมาไม่ใช่แขกรับเชิญเราค่ะ
แต่แขกรับเชิญของเราเด็ดและแซ่บกว่านั้นกำลังพูดถึงถูกพูดถึงเยอะที่สุดค่ะ
นักร้องลูกทุ่งทายาทครูเพลงชื่อดังของเมืองไทยเลย
ต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการสร้างความฮือฮากับการที่ทำให้ใบหน้าของตัวเองนั้นดูอ่อนเยาว์ลดลงถึง ยี่สิบ ปี ยี่สิบ
ปีและที่สำคัญ ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ ติดต่อกันเกือบหนึ่งอาทิตย์
แล้วก็มาขึ้นหน้าหนึ่งในรายการทอล์กทะลุดาวด้วยค่ะ คุณสุรชัยสมบัติเจ
ริญ
สองเดือนสาม สองเดือนกำลังดีเนาะสองสามเดือน แต่นี่หนึ่งเดือนผ่านไปขนาดนี้เรา
อายุเรามากขึ้นตาเราก็จะเริ่มตกลงถูกต้องไหมฮะ อันนี้ตาก็จะ ครับ
ขึ้นมาหน่อยก็ทำให้ดูเด็กลงตาคล้ายๆกับน้องพุทธเหมือนกันนะฮะ เออแนว เออเออ

สิ่งหนึ่งอะไหนดูนะร่องแก้ม

ที่ไม่ได้ทำก็คือจมูกคิ้ว แล้วก็ปากคาง โครงเดิม
นอกนั้นเขาก็เก็บริ้วรอย

ใช่ขออนุญาตใส่ใส่หมวก
คือผมของคุณนี่คือเอาไทยทอย ไทยทอย

ของพี่แอดของพี่แอดคือเอาเอาไทยทอยมาใส่

ใช่ อ๋อเหรอเออทีนี้มันทันสมัยจังเลย
คล้ายกับปลูกข้าวอะฮะ อ๋อ
คือทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นเลย

อะพ่อหมอ โอ้โหอันนี้หนุ่มหล่อเฟี้ยว

เราไม่ใช่อาชีพที่ต้องใช้หน้าตาหรืออะไรเรา

นี่ แต่ดวงเนี่ยต้องยิ่งดูหนุ่มยิ่งดูอะไรดี

นี่น้องร็อกกี้ค่ะลูกชาย

เอ้ยนี่ใครหลอกกับใครใครหลอกกับใคร
โอ้กินก็ไม่ลงนะเนี่ย

ที่คนให้ความสนใจเรื่องของพี่แอดมากขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะ มีข่าวอะไรมากมายนะ

อยู่ดีจุดเริ่มต้นอยากจะรู้เหมือนกันว่า อายุห้าสิบเก้าถูกต้องไหมครับ
วันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทั้งหน้าเลยอะ
บางทีเขาบอกอายุห้าสิบกว่าแผลมันจะหายช้าหรือเปล่า
กังวลไหมคะ กังวลไม่ไม่ไม่กังวลนะ

สักวันหนึ่งต้องทำแน่ต้องทำเหมือนแบบทำทำอะไรก็ได้ที่
และอย่างเราจะแซยิดแล้วไงหกสิบ
ก็คิดว่าเออหกสิบแล้วน่าจะทำอะไรให้กับตัวเองที่มันมีความสุข
แล้วก็เราก็ดูไม่ใช่เฉพาะผมอย่างเดียวนะ
ในโลกของนักแสดงเนี่ยเยอะแยะไปหมดคนนู้นคนนี้ทำเขาก็สวยเขาก็ดูดี
เราก็เหมือนความว่าเราร้องเพลงเนี่ยเราต้องเจอแฟนเพลง

ใช่ไหมฮะผมก็ไม่อยากจะตกรุ่นอะ

อืม แต่ถ้าให้ผมไปตกเป็นรุ่นคุณตา
คุณ ปู่ เงี้ย ยังไม่ พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมที่จะเป็นรุ่นนั้น
ว่าบทบทรุ่นนั้นจะค่อยน้อย

ลูก คุณอามีลูกทั้งหมดกี่คน?

ก็เป็นนักแสดงอยู่คนโตเป็น
แล้วก็เป็นนักวิทยุนักจัดรายการวิทยุ
แล้วก็ มาเป็นนักแสดง

ส่วนคนที่สองนี่ก็มีครอบครัวไป

คนที่สี่ก็กำลังกำลังอยู่เบื้องหลัง
และกำลังที่จะ เบื้องหน้า เข้ามาเบื้องหน้าแล้ว

เปลี่ยนหน้าอย่างนี้เขาเปลี่ยนดวงด้วยไหมฮะพ่อหมอลักษณ์

เราจะดูช่วงหน้าเห็นพ่อหมอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่

มันหลาย ๆ คนอาจจะแบบเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่า

ทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

ถ้าสมมุติหนูไปฉีดฟิลเลอร์ไม่ให้มันมีล่ะ

จะโด่งดังมีชื่อเสียงเมื่ออายุมาก พี่นึกถึงกังนำสไตล์ไหม เออ ไม่ใช่พี่แอดจะมาดังแบบนั้นเลย ทำไมทำไม จะให้พี่แอดกังนำเหรอ

เพราะเอิญมีการ ผ่าตัด เปลี่ยนใบหน้าเปลี่ยนโหงวเฮ้ง เปลี่ยนใบหน้า
มีผลต่อดวงในการที่จะแจ้งเกิดอีกครั้งไหม